รองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาแสดงท่าทีกังวลใจนะคะที่รัฐบาลไทยปิดกั้นเสรีภาพในการชุมนุมค่ะ
ในขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าที่ต้องจับกุมจานิวก็เพราะว่าจานิวนั้นทำผิดกฎหมายหลายกระทงค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ยืนยันว่าการจับกุมนายเสรวิทย์เสรีที่วัดหรือจ่านิวแกนนำกลุ่มประชาธิปไตยศึกษาก็เพราะทำผิดกฎหมายหลายกระทง
ไม่ใช่แค่เรื่องการไปอุทยานราชพักษ์เท่านั้นและทุกคนต้องเคารพกฎหมาย
แม้จะเป็นนักศึกษาอยู่ แต่เขาทำในสิ่งที่ไม่ได้เรียน ซึ่งทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์น่าจะดูแลในเรื่องนี้ด้วย
นักศึกษาเขาเรียนมากี่ปีแล้วปีแล้ว รู้ไหมรู้ไหม แล้วเมื่อไหร่จะจบ
ทำไอ้สิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่เรียนทำอยู่นั่นแหละ
ก็ไม่จบก็ไม่จบ เดี๋ยว ผมว่านะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็น่าจะต้องดูแล้วนะ
พันเอกวินไทยสุวารีโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติยืนยันนะคะว่าทหารจับกุมจานิวเป็นการปฏิบัติตามกรอบกฎหมายให้เกียรติไม่มีรุนแรง
อย่างที่บางคนพยายามบิดเบือน และเชื่อว่าสังคมที่ติดตามข่าวอยู่จะสามารถรู้เท่าทันได้
แต่เพื่อไม่ให้เกิดภาพหรือความรู้สึกที่ไม่ดีกับเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะกรณีที่อาจมีผู้ไม่หวังดี
พยายามจะหาเหตุนำไปขยายผลให้เกิดภาพในเชิงลบเจ้าหน้าที่จึงต้องดำเนินการทุกอย่างด้วยความระมัดระวัง
ส่วนจะมีบางกลุ่มนัดหมายมวลชนมาเรียกร้องกดดันนั้นเจ้าหน้าที่ก็คงต้องใช้ความระมัดระวัง
เพราะถ้าเข้าข่ายผิดกฎหมายก็จำเป็นจะต้องดำเนินการเพื่อให้ภาพรวมของการบังคับใช้กฎหมายมีประสิทธิภาพ
ยังคงมีความเป็นห่วงเรื่องการจำกัดสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานในประเทศไทย โดยเฉพาะเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นอย่างสันติ ซึ่งสหรัฐยังคงย้ำจุดยืนเดิมที่ขอให้ทางการไทยให้ความเคารพต่อเสรีภาพในการแสดงออก สิทธิมนุษยชน และเสรีภาพขั้นพื้นฐาน อย่างในกรณีที่เกิดขึ้นใน
ครั้งนี้ด้วย คุณผู้ชมสามารถรับฟังเสียงนายกรัฐมนตรีชี้แจงเรื่องการจับกุมจานิวฉบับเต็มได้